อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโอ่งราชบุรีก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคน
แต่จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้
เช่นการเตรียมดินก็มักจะใช้เสียมสำหรับการตัก
และถ้าต้องขนดินก็จะมีการใช้รถเข็น
การปั้นจะเป็นงานละเอียดมีอุปกรณ์หลากหลายแบบ
เช่นเหล็กขูด เหล็กฉี่ โคปาก โคใน
และจะขาดไม่ได้คือแป้นปั้น
การตีจะมีไม้ตีและหุยหลุบซึ่งเป็นไม้ตีประเภทหนึ่ง
การติดลายเป็นขั้นตอนที่เน้นการใช้ฝีมือมากกว่าอุปกรณ์ช่วยต่างๆ

และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน